ส่วนเรื่องของอาหารสุกดิบนะคะเตือนกันตลอดเลย
เวลากินมันเหมือนความเสี่ยงจริงนะเสี่ยงดวงนะ
บางคนเนี่ยอาจจะกินแล้วไม่เป็นอะไรแต่บางคนค่ะกินแล้วมีอาการนะคะ
โดยเฉพาะชาวบ้านในสามตำบลของอำเภอภูกามภูกามยาวจังหวัดพยาวค่ะ
กินลาบดิบกินกันหลายคนเลยท้องร่วงตามกันเจ็ดสิบหกคน
เยอะมากนะคะจากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวบ้านจากตำบลห้วยแก้ว
ตำบลดงจีนและตำบลแม่อิงค่ะรับประทานลาบเนื้อดิบ
ที่มีคนไปซื้อเนื้อมาทำลาบกินเองแล้วก็มีทั้งไปซื้อที่ร้านมากิน
แต่มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่หัวค่ำ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมต่อเนื่องเช้า ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
สาธารณสุขอำเภอภูกามยาวนายวิขออภัยค่ะนายมนตรีวิลาชัย
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่มาของเนื้อที่เอาไปขายในสามตำบลหน่อยสิ
พบว่ามันเป็นเนื้อควายค่ะมาจากบ้านดอกบัวที่ทำการชำแหละ
เอามาขายในพื้นที่แล้วก็ขายที่ตลาดสดท่าวังทอง
เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อตามร้านขายลาบ
ตามร้านขายของในที่ชุมชนเอามาตรวจหาเชื้อโรค
สาธารณสุขอำเภอภูกามยาวฝากเตือนประชาชนไปเลยช่วงนี้ค่ะ
ไม่ควรรับประทานลาบเนื้อดิบนะหรือสุกดิบเนี่ย
ก็ไม่ควรเอาเป็นว่าให้สุกไปเลยละกันเพราะมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค
ทั้งนี้ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ
ทำให้อาหารเสียก่อนเวลาได้และอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรค
ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการท้องร่วงได้เนี่ยนะคะเนี่ยเป็นกันเยอะเลยตั้งเจ็ดสิบหกคนนะคะ